อาจจะแช่งชีวิตรวิจัย

ก็ได้มีการทักลำสวยจังเลย อุ้ย
พอจากนั้นคนนี้ก็บอกไม่มีย่าหนูไม่เห็น
คุณย่าก็จะบอกว่าเขายิ้มใหญ่เลยไม่เห็นเหรอนะ

เห็นมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง

จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นก็หายเข้าไปในอีกข้างหลัง

สไลด์ออกมาพรืดกระโปรงสีแดง

ฝึกใจดีกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำ

จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราเริ่มรายการแบบพรีเมียร์แบบนี้ครับ
และสถานีผีดุของเราครับยังคงอยู่ในธีมเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลอยู่ฮะ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับผมนั้นพร้อมเป็นที่เรียบร้อยไปพบกับเขากันเลยครับ
และแขกรับเชิญของพวกเราชาวสถานีผีดุในค่ำคืนวันนี้นั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับคุณระดานั่นเองครับสวัสดีครับคุณระดาครับ

มาว่ากันถึงเรื่องคุณระดา นะครับมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าก่อนจากไป

เป็นประสบจากเอ่อประสบการณ์ของเพื่อนค่ะ อื

เพื่อนก็คือบอกก่อนว่าชื่อคุณนุ้ยนะคะ คุณนุ้ยคนนี้ก็คือเป็นเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆนะคะ จนกระทั่งมีเรื่องของคุณย่า คุณย่าเนี่ยป่วย ค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี ครับ อืม ครับ

ใช่ค่ะ ช่วงน้ำ ท่วม ปีนั้นเนี่ยคุณย่าป่วยเป็นโรคเบาหวานอยู่สักประมาณก็ ก็ สองสาม ปีเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ บ่อยๆ เพราะว่าเหมือนคุณย่าเนี่ยจะเป็นหอบด้วยนะคะ มีอาการของหอบด้วย แล้วก็มีเหมือนเป็นโรคแทรกซ้อนของคนเป็นเบาหวานนะคะ เออ เอออืมครับ อืมคร
ทีนี้พอหลังจากนั้นคุณย่าก็ มีเข้าโรงพยาบาลออกมาพักที่บ้านบ้างนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะของบ้านของคุณย่าเองก็อยู่กับลูกๆแต่ว่าไม่คนละบ้านกับคุณนุ้ยนะ ค่ะ จากนั้นนะคะคุณนุ้ยก็ได้ไปดูแลคุณย่าบ้าง อืม อืม อืม
ไหนที่ไปดูแลคุณย่านะคะก็จะมีการเช่นไปบอกคุณย่าว่าคุณย่าวันนี้วันนี้จะมาเยี่ยมนะอะไรอย่างเงี้ยคุณย่าก็บอกว่าแล้วเก็บผ้าหรือยังคุณนุ้ยก็งงรู้ได้ยังไงว่าซักผ้าเสร็จแล้วก็ตากผ้าไว้ก็คือหลายหลายครั้งที่คุณย่ามักจะทักอะไรที่เหมือนกับอยู่อีกบ้านนึงแต่มาทักอีกบ้านนึงอะไรอย่างเงี้ค่ะ
คือทั้งสองบ้านเนี่ยเขาใช้ชีวิตที่แยกกันอยู่ คุณนุ้ยเนี่ยเขาก็ทำนู่นทำนี่แต่พอวันไหนที่มาเยี่ยมคุณย่าคุณย่าก็จะทักกับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังเนี้ย เช่น เก็บผ้าหรือยัง เออรู้ได้ยังไง ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้พอหลังจากนั้นคุณนุ้ยก็ก็ไปเยี่ยมคุณย่าอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆคุณย่าก็จะบอกว่าคุณย่ามีกุ

ว่า มีจะมีรางสังหรณ์อะไรหรือเปล่า นะคะเหมือนกับเอาจริงๆเหมือนกับว่าเพ้อคุณย่าอาจจะเพ้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมองได้สองอย่างคือบางทีอาจจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคุณย่าแหละอาจจะมีอาการเพ้อหรือ อาจจะเห็นจริง นั่นนะสิคะอาจจะเห็นจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าบ้านคุณนุ้ยก็

ทำให้ก็คืออาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้คุณนุ้ยกับญาติก็บอกว่า เดี๋ยวทำเองดีกว่า เป็นวาระสุดท้ายละ ก็เลยอยากทำให้ย่าให้ดีที่สุดนะคะ เวลาเนี่ยเป็นเวลาอยู่ที่ประมาณ จะห้าโมงเย็นละ จริงๆเขาก็จะทำการปิดแล้วล่ะค่ะในเรื่องของกาอืมอืม อืม รที่จะต้องนำศพออกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่คุณนุ้ยและญาติก็ต้องไปอาบน้ำก่อน ก็มีการเข็นกันเข้าไปที่ห้องดับจิต อืมอืม
เข็นคุณย่าไปรอละคุณย่าไปรอเสร็จก็ ญาติก็ไปจัดการนู่นนี่นั่นเสร็จก็มาที่ห้องดับจิตนะคะ พอปาเอ่อพอเข้ามาที่ห้องดับจิตปุ๊บที่ห้องเนี่ยตรงกลางห้องจะเป็นเขาจะเป็นห้องโล่งโล่งๆแบบ
ห้องเปล่าเลยค่ะห้องสี่เหลี่ยมเลยตรงกลางห้องก็จะเป็นเหมือนซิงค์ล้างจานค่ะ
พี่แจ๊คเคยเห็นซิงค์ล้างจานที่เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ เอาเป็นว่าตัวคนนอนได้ได้คนหนึ่ง เป็น
สแตนเลสขึ้นมานะคะ โดยที่เหมือนเป็นหลุม แล้วก็ข้างบนก็เป็นตะแกรงเหล็ก
พาดอยู่นะคะพอหลังจากนั้นคุณย่าก็ได้ทำการนอนบนนั้น
ก็อาบน้ำนะคะ ปะแป้งหวีผมแต่งตัวให้คุณย่าแบบอย่างดีเลยนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วก็เลยเหมือนกับ ทำไปด้วย
เสียใจไปด้วยก็เศร้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในขณะนั้นที่ความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง
หลายความรู้สึกที่คุณนุ้ยบอกนะคะมันปนกันเข้ามาอยู่ในในสมองมันเยอะมาก
ระหว่างที่ทำให้คุณย่าอยู่เนี่ยสายตาเนี่ยเหมือนกับหางตาก่อน
แรกมันห่างตาก่อนเห็นมีผู้หญิงอยู่คนนึงนะคะ
ใส่กระโปรงสีแดงกระโปรงสีแดงเสื้อสีขาวนะคะ
เหมือนชุดทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินออกมาเหมือนใส่รองเท้าแตะแต่ทาเล็บสีแดง
อืม นะคะ คุณนุ้ยเลยคิดว่าอะถ้าคนเขาใส่รองเท้าแบบนี้หรืออะไร
เขาก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ เหมือนสบายๆชิวๆ เหมือนเดินมาเพื่อหยิบอะไรบางอย่างในห้องนั้น
ในขณะนั้นคุณนุ้ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเหมือนกับมาหยิบนู่นหยิบนี่ก็คือ ไม่ได้สนใจ
จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นก็หายเข้าไปในอีกข้างหลัง ครับ
ข้างหลังก็ตอนแรกคุณนุ้ยก็ยังไม่ได้สังเกตว่าเป็นอะไร
นะคะพอจากนั้นก็ทำเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งมาอีกแล้วค่ะอืม
เห็นอีกแล้วทีนี้คุณนุ้ยก็บอกว่าอาทีนี้ไม่ได้เห็นหางตาละ
มาก็หันไปมอง พอหันไปก็เหมือนกับไม่ใช่คนไทย
ลักษณะเหมือนจะเป็นคนจีนครับผมยาวเลยครับ
สวยค่อนข้างสวยทีเดียว คุณนุ้ยก็บอกว่าพอเห็นเขาก็เดินมา
พอคุณนุ้ยหันไปก็คือคนเราลักษณะปกติจะไม่จ้องเราก็จะไม่จ้องเขา อืม
ก็ก็เห็นก็ผ่านไปผ่านสายตาไปก็กลับหันกลับมาทำภารกิจตัวเองต่อ
หลังจากนั้นก็เห็นผู้หญิงคนนี้เหมือนก้มหาอะไรอยู่
หยิบอะไรสักอย่างในห้องอะค่ะเหมือนกับแบบเหมือนคนทำงานแล้วไม่หยิบของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณนุ้ยก็เขามาเอาอะไรจากนั้นก็เดินหายไปข้างหลัง
ทีนี้ก็เลยหันไปมองข้างหลังนะคะ ไอ้ในในใจตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องลี้ลับ
ไม่คิดถึงเรื่องผีเรื่องสาง ไม่ได้คิดอะไรเลย
หันไปก็คือเป็นเป็นฉากเขาเรียกว่าเป็นผนังผนังแบบกั้นเลยนะคะผนังกั้น
แล้วก็มันจะไม่มีประตูนะคะพี่แจ๊คแต่ลักษณะจะเป็นเหลื่อมอย่างเงี้ค่ะ
นึกออกไหมคะจะเป็นแบบเหมือนเหมือนตรงเนี้ยมันเหลื่อมออกมานิดนึง
แล้วตรงนี้เป็นผนังนะคะเข้าไปแล้วตรงนี้เป็นทางที่เข้าไปได้
เหมือนลักษณะเหมือนกับแบบเป็นฉากกั้นแค่นั้นเองเหมือนให้เหลื่อมเข้าไปอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นคุณนุ้ยก็อ๋อข้างหลังเป็นออฟฟิศอ่า
สงสัยเป็นสำนักงาน คิดว่าน่าจะเป็นพยาบาลอะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่ ครับ
ก็ทำต่อไปทำต่อไปเรื่อยเรื่อยออกมาอีกแล้วค่ะทีนี้อืม
ก็เดินออกมาอีกคุณนุ้ยเขาก็ รอบแรกเนี่ยเขายังไม่ได้สังเกตถึงขนาดที่ว่าทาเล็บแดงอะไรนะคะ
ก็คือมาสังเกตรอบที่สามที่บอกว่า กระโปรงสีแดงเนอะอืม
เสื้อสีขาว อืม ผมยาว ผิวขาวเหมือนคนจีน ทาเล็บแดงด้วย อืม
คือถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็ยังคิดอยู่ ก็เหมือนค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อย
เจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมาแต่งตัวใส่กระโปรงสีแดง ใช่ค่ะพี่แจ๊คคือ
คือจะไม่เรียบร้อยจะฉูดฉาดเกินไปไหมล่ะแล้วนี่ก็ห้องดับจิต เออ
จากนั้นคุณนุ้ยก็รู้สึกเขาแต่งตัวแปลก
แต่ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยคิดว่าทำไมคนนี้เขาแบบหรือเป็นญาติ
ของใครสักคนนึงแต่เขาก็มาหาของเหมือนมาหยิบอะไรอีกละ
แล้วก็เข้าไป พอเข้าไปรอบนี้ก็คือรอบที่สามแล้วนะคะ
เนื่องจากเริ่มสังเกตเริ่มคิดว่า ลักษณะแบบนี้รูปร่างหน้าตาแบบนี้
น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล แล้วเขาจะเป็นใครนะคะ
โอเคหยุดไว้แค่นั้นก่อน จากนั้นก็เสร็จละภารกิจ อาบน้ำแต่งตัวหวีผม
ปะแป้งให้คุณย่าเสร็จเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่ก็ยกคุณย่าขึ้นมาบนเตียงนะคะ
พอยกเสร็จแล้วคุณเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้ยังออกไม่ได้นะ
เพราะว่ามันจะหกโมงเย็นแล้วมันมันโพเพละครับ
ยังยังไม่สามารถเคลื่อนย้ายศพออกไปที่วัดได้ละ อืม
เจ้าที่บอกว่าจะทำการเก็บไว้ที่นี่ก่อนหนึ่งคืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา อืม
คุณนุ้ยกับญาติก็โอเคเจ้าหน้าที่ก็เอาคุณย่าขึ้นเตียงแล้วก็เข็นไป
ตอนแรกคิดว่าจะเข็นไปไหน เพราะตรงนั้นมันก็คือห้องสี่เหลี่ยมโล่ง
ข้างหลังเป็นออฟฟิศจะเข็นไปไหนก็คิดว่าจะออกประตู
พอก็เหมือนจะรอให้เจ้าหน้าที่ออกเจ้าหน้าที่ก็เข็นเข้าไปข้างในค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่เข็นเข้าไปข้างในที่เป็นฉากหลบเลี่ยง ที่ผู้หญิงคนนั้นออกมา
ถูกต้องค่ะพี่แจ๊ค เจ้าหน้าที่เข็นไปค่อยค่อยเข็นเตียงหลบไป เออ ครับ
คุณนุ้ยก็เอ๊ะหรือว่าข้างในนั้น มีที่เก็บอีก
เออจะเป็นสำนักงาน หรือว่าจะแบบเออเดี๋ยวก็มีที่เก็บอะนะ
ก็เข้าไปปุ๊บกลายเป็นลิ้นชักค่ะพี่แจ๊คลิ้นชัก เป็นช่องเป็นซอง
เป็นช่องเลยค่ะ คุณนุ้ยบอกว่าน่าจะสักประมาณสิบสิบกว่าช่องครับ
จากนั้นเข้าไปคุณนุ้ยก็ ตกใจมากคือแบบ มันไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย
แล้วก็ห้องมันเป็นสี่เหลี่ยมแคบ ไม่มีประตูไม่มีทางออก ไม่มี
คือเข้าไปปุ๊บเห็นเป็นช่องเรียกว่าเป็นช่องเย็นว่าอย่างนั้น
ที่เอาไว้แช่ศพถูกต้องค่ะพี่แจ๊คห้องเย็นเลยห้องเย็นแล้วช่องเย็น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นแบบที่เราเคยเห็นในหนังกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอเข้าไปปุ๊บนะคะ
คุณนุ้ยแวบแรกเลยคือตกใจก่อนแล้วผู้หญิงคนนั้นเขามั่นใจว่าไม่ได้ออกไปข้างนอก
แล้วเข้ามาทำอะไรที่นี่ เข้ามาทำอะไรในห้องนี้คือแบบไม่น่าจะมีผู้
เขาเรียกว่าผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เดินเข้ามาได้สิ่งมีชีวิตเอาลืมบอกไปว่าห้องเนี้ยเย็น
แต่ว่ารักษณะผู้หญิงคนนั้นใส่เสื้อก็คือเหมือนใส่เสื้อแขนกดสีขาวเนาะเหมือน
ก็ไม่น่าจะอยู่ในอากาศแบบนี้ได้นานนะคะที่ช่องเนี่ยมีชื่อติดอยู่สองช่อง
อะเป็นช่องบนกับช่องล่างนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินไปที่ช่องที่ไม่มีชื่อติดนะคะ
พอเข้าไปปุ๊บอะโอเคเอาช่องนี้เป็นริมประตูเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกละ
เปิดลิ้นชักออกมา สไลด์ออกมาพลืด เล็บแดงค่ะพี่แจ๊ค เฮ้ย
กระโปรงสีแดงค่ะ ผิวขาว เสื้อสีขาว
คือช่องนั้นมีศพอยู่แต่ไม่ได้ติดชื่อเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้ว่าช่องนั้นมีศพก็เลยดึงออกมา แต่พอสไลด์ออกมา
คุณนุ้ยเขาก็เนื่องจากยืนอยู่ข้างหลังเจ้าหน้าที่ก็คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่อยู่ในนั้นคือแบบสตันไปไม่ใช่สามวินะคะ คือเหมือนช็อกไปแบบ
หลายหลายนาทีค่ะยืนยืนอึ้งอยู่คนเดียวตรงนั้นว่าเออ
มันชัดชัดเลยอะ คือใช่เลยเพราะเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างดึงแรง
เพราะว่ามั่นใจว่าไม่มีศพเพราะเขาจะต้องเอาออกมาสุด
นะคะถึงจะใส่ศพไปครับพลืดออกมาเลยแล้วแบบอืม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็โวยวาย เขาก็ตกใจว่าแบบเฮ้ย
ทำไมทำงานกันช่วยอย่างเงี้ยมีมีมีคนอยู่เขาพูดมีคน
อืมมีคนอยู่ทำไมทำไมไม่บอกทำไมมาติดชื่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่เจ้าหน้าที่เหมือนเขามั่นใจว่าจะมีแค่สองศพเขาเลยเดินไปเปิดลิ้นชักอีกสองอัน
ก็คือมีมีอยู่ศพนึงแล้วก็อีกอีกลิ้นชักหนึ่งคือไม่มีศพ
ก็ลักษณะเหมือนกับว่าติดติดชื่อผิด แล้วก็คือถ้าไม่มีใครรู้ก็คือไม่รู้ว่า
ตัวเองอยู่ช่องไหนเหมือนจะออกไปบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือครับ แล้วตัวของคุณนุ้ยได้เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังไหมว่า
เมื่อกี้ฉันเห็นผู้หญิงคนนี้ลักษณะแบบนี้กระโปรงแดงเดินออกมา ไม่กล้าเล่าค่ะเนื่องจากเป็นคนดี เออ
เพราะว่ากลัวเขาจะกลัวแบบทำงานไม่ได้ทำงานแบบอยู่ตรงนั้นไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ช็อกพอ
สมควรค่ะที่แบบคนตายตัวเป็นเป็นออกมาเจอตัวเป็นเป็นอีกอย่างเงี้ยค่ะก็คือคุณนุ้ยก็เลยแบบว่า
รู้แล้วว่าเป็นคนก็คือเห็นแบบแดงแว๊บออกมารู้ว่าเป็นคนใส่กระโปรงสีแดง
อะไม่เท่าไหร่ก็เหมือนคนคนนั้นก็เดินกลับเข้าไป
ครั้งที่สองเดินออกมาอีกเริ่มเห็นชัดขึ้นว่า

คือคนเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมาแต่งตัวกระโปรงแดง
ซึ่งมันผิดวิสัยของคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้ว

ตอนที่เอาศพคุณย่ากลับเข้าไปเก็บที่ซองช่องใส่ศพ

คนนี้เดินออกมาให้ฉันเห็นอยู่เมื่อกี้

มาหาของบางสิ่งบางอย่างของเขา

มันต้องมีของบางอย่างที่อาจจะถูกเก็บอยู่ในตรงนั้น

ตรงนี้ก็คือเป็นปริศนาอยู่นะณทุกวันนี้

ที่แบบเจอเล็กน้อยที่โรงพยาบาล

ช่วงนั้นคุณตาก็โรคยอดฮิตเหมือนกัน

โรงพยาบาลนี้คุณตาคุณตาจะป่วยเป็นเบาหวาน
แล้วเข้าออกโรงพยาบาลเส้นนี้อยู่เหมือนกัน

ตัดไปสักหนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

จนตอนหลังเนี่ยเวลาก็ผ่านไปเนี่ย

จนกระทั่งรอบสุดท้ายคือตัดขานะคะ
ตัดขาไปถึงหัวเข่า
โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ
ก็ได้ทำการทางญาติก็ได้ทำการจองห้องพิเศษเอาไว้นะคะ

ทีนี้ห้องพิเศษนี้คือต้องจอง
เพราะว่าเนื่องจากโรงพยาบาลรัฐก็จะเต็มอยู่บ่อยๆนะคะ
เนื่องจากห้องเขาก็ไม่ได้แบบมีพอเพียง
ระหว่างรอห้องพิเศษเนี่ยคุณตาโดนตัดขาแล้ว
ยังไงก็จะต้องพักที่โรงพยาบาลนะคะ
ด้วยความที่เขาก็ให้ปลอดเชื้อพอสมควร
จะไปอยู่ห้องรวมก็ก็กลัวจะเป็นห่วงอายุมากด้วย

ก็เลยที่โรงพยาบาลแห่งนี้เขาก็จะมีตึกเก่าค่ะพี่แจ๊ค
เป็นตึกเก่าแก่ของเขาเหมือนตึกแรกของเขาค่ะ
จะมีห้องอยู่ว่างอยู่ห้องหนึ่ง
แต่คิดว่าน่าจะเป็นห้องที่แบบทำงานเก่า
เพราะว่ามีตู้เอกสารเก่านะคะพี่แจ๊ค
ต้องเน้นย้ำว่าเก่าเพราะสนิมขึ้นเลย

เพราะว่าเพราะว่าเขาจะมีเหมือนกับอืม
เป็นโต๊ะไม้ที่แบบเหมือนห้องพักครูอะค่ะสมัยก่อนเนอะ
อันนี้คืออยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหน้านะคะ
ก็จะมีฉากกั้นนิดนึงนะคะ
ฉากกั้นแล้วก็จะมีเตียงผู้ป่วย
แล้วก็มีโซฟาญาติได้นอนเฝ้ากันนะคะ
ทีนี้คุณตาก็นอนอยู่บนเตียงนั้น
ข้างหน้าห้องต้องอธิบายลักษณะว่า
เป็นห้องที่ติดริมทางเดิน
แต่ริมทางเดินนี้คือจะยาวแบบยาวมาก
แล้วก็เวลานั้นเนี่ยน่าจะประมาณสักหกโมงเย็นนะคะ
ตรงทางเดินแต่สรุปก็ไม่เปิดนะคะก็จะมีญาติเฝ้าอยู่นะคะ
ก็จะเป็นน่าจะเป็นคุณป้านอนเฝ้าอยู่นะคะแล้วทีนี้
พอหลังจากนั้นนะคะได้ยินเสียงเคาะประตูอืม
ก๊อกก๊อกก๊อกแต่ลืมบอกว่าประตูนะคะเขายกพื้นสูง
ถึงประมาณข้อเท้าของคนอะพี่แจ๊ค ประมาณข้อเท้าได้
เธอใครมายืนอะเคาะเนี่ยลักษณะเคาะใกล้ขนาดเนี้ย
ต้องเห็นเท้าล่ะอืมนะคะเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
ญาติก็รีบลุกไปดู แล้วก็เปิด มองไปซ้ายขวา
ไม่มีคนนะคะไม่มีคน หรือว่าหูฝาด
คิดว่าสงสัยมีห้องอื่นอีกที่เป็นทำห้องพักแบบเนี้ยนะคะ

ก็เคาะอีกแล้วค่ะพี่แจ๊คสักระยะหนึ่ง
ก๊อกประตูเขาจะเป็นลักษณะประตูไม้ที่โปร่งค่ะพี่แจ๊ค
ไม่ใช่ประตูแบบทึบเหมือนสมัยนี้นะคะ
แบบ ประตูไม้อัดโปร่งๆ
ก็รอสักพักหนึ่งหรือพยาบาลจะเข้ามา
ก็ไม่มีขาคนนะคะก็ไม่เห็นขาคนอีก
เปิดประตูไปอีกก็ไม่มีใคร
จนก็เจอผัดหมุนเวียนกันเจออย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง
จากหนึ่งวันเป็นสองวันสองวันเป็นสามวัน

ขาไม่มีไม่เห็นขาออกไปก็ไม่เจอใคร
จนกระทั่งมีอยู่คืนนึงคุณตาก็นอนอยู่ทีนี้กลางดึก
ก็นอนแล้วก็ญาติก็หลับอยู่
ได้ยินเสียงปลายเสียงว่าเคาะก๊อกก๊อกก๊อก
แต่มันดึกมันมืดมากแล้วค่ะน่าจะหลังเที่ยงคืนได้ค่ะพี่แจ๊ค
ใครจะมาเคาะค่ะแล้วตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ทางผ่านของของใครเลย
ตอนนี้คืออาจจะมีบางห้องเปิดอยู่แต่เก็บแค่ของเท่านั้นเองค่ะ
ก็คือพอญาติลืมตาขึ้นมามันก็ไม่มีขาแต่คุณตาคือนอนตาค้างมองแบบ
กลัวพูดไม่ได้แบบ

เหมือนตกใจสุดขีดไม่พูดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ก็เลยคิดว่าไม่ปกติแล้วอาจจะมีอะไรแน่เลยเพราะว่า
จากมาเคาะทุกวันแล้วก็ขาไม่มีแล้วคนป่วยก็ตกใจจนจะช็อกอยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้ทำการขอย้ายขึ้นไปข้างบนนะคะ
ชั้นสี่ก็ได้ห้องละก็เป็นพิเศษสี่เตียงนะคะ
ห้องพิเศษสี่เตียงก็จะมีคนผู้ป่วยอยู่แค่สองเตียง
คุณตาหนึ่งเตียงแล้วก็อีกเตียงหนึ่งเป็นคุณลุงท่านหนึ่ง
ก็จะมีคุณป้ามาเฝ้าคุณลุงนะคะเฝ้าทุกวัน
คุณตาก็อยู่โรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะสักระยะหนึ่งก็ถามว่านานไหม
ก็นานอยู่เหมือนกันเพราะว่าสักสามสี่เดือนได้นะคะ
คุณป้าคนนี้จะบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนวัวมาร้องที่เตียงคุณตาอยู่บ่อย
แต่เมื่อก่อนเขาได้ยินแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ
กลายเป็นว่าคุณป้าที่เขามาเฝ้าคุณลุงที่เตียงข้างกันเนี่ย

แต่มันยี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยโซเชียลมีเดียมันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยนี้ที่ว่า เพลงและเพลงวัวเงี้ยเพลงเสียงวัว ใช่ค่ะใครจะมาเปิดเสียงวัวดึกๆเดินๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
จนกระทั่งจะถึงวาระสุดท้ายของคุณตาแล้วค่ะ ก็คุณตาใกล้จะจากไปละน่าจะไม่ถึงอาทิตย์นะคะ
คุณป้าก็ได้ ได้ยินดังชัดมากเลยจนทน ไม่ไหว เดินมา บอกญาตินะคะที่เตียง เออ
ไม่ทราบว่าเปิดเพลงหรือว่าเปิดอะไรที่เป็นเสียงวัวไหมแต่ได้ยินเสียงวัวเนี่ยมันร้องที่เตียงตาเนี่ยประจำเลย อืม
แต่คืนนี้หนักสุดนะคะคือมาชะโงกตอนกลางคืนเลยนะคะทนไม่ไหว
ญาติที่เฝ้าก็เลยก็ได้บอกว่าเออไม่มีนะเสียงวัวอะไรมันไม่ไม่มีใครเปิด
ที่กลัวเนี่ยก็เพราะว่าย้อนนึกไปถึงสมัยที่คุณตาหนุ่ม
คุณตาทำงานเป็นคนฆ่าวัวนะคะ
ทำงานโรงฆ่าสัตว์ด้วยความแบบจำเป็นลูกเยอะลูกสิบหกคน
ก็เลยจำเป็นจะต้องทำทุกอย่าง
ทำงานแม้กระทั่งเป็นคนเข้าวัวคุณตาก็คือไม่อยากทำเลย ครับ
สิ่งที่คุณตาคิดก็คือไม่อยากทำในสิ่งนี้แต่มันจำเป็นจะต้องทำ
ทุกครั้งที่ไปเชือดวัวตัดขา นะคะพี่แจ๊ค อืม
ก็คือก็มีวัวมาร้องที่เตียง จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต
คือทางญาติเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยสมัยตอนคุณตานุ่ม
คือคุณตาเขาเคยเป็นคนเชื่อตัวอยู่โรงฆ่าสัตว์มาก่อน
เป็นเพราะว่าเนี่ยถึงวาระสุดท้ายของคุณตา
สัตว์ที่เขาเคยเชื่อดเคยฆ่าไปก็เหมือนจะมาร้อง
หรือมาทำอะไรบางอย่างกับคุณตา
เพื่อเป็นเรื่องของเวรกรรมบาปบุญคุณโทษอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แต่ทั้งหมดเลยนะผมเข้าใจนะเรื่องของอาชีพที่บางคนเขาเลือกไม่ได้หรอก
มันมีอะไรทำที่มันได้เงินมันก็ต้องทำ
แต่บางอาชีพที่เขาลงมือทำไปแล้ว
มันก็เป็นการไปฆ่าสัตว์เบียดเบียนชีวิตคนอื่น
แต่ทั้งหมดเลยครับเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลนะนะ
มันเป็นสถานที่ที่มันเกิดแก่เจ็บตาย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหาเลยครับว่าเหตุผลต่างมันเกิดขึ้นจากอะไร
เรารู้อยู่แล้วว่าทุกสถานที่ทุกซอกทุกหลืบทุกมุม
ของโรงพยาบาลมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่

เอาละฮะคืนนี้สถานีผีดุของเราครับขอบคุณแขกรับเชิญนะครับ
คุณระดาที่มาเล่าเรื่องประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล
ขอบพระคุณคุณระดามากนะครับ
แล้วก็ครั้งหน้าครับสถานีผีดุของเราแขกรับเชิญจะเป็นใคร
ที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้พวกเราได้รับฟังกันพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
จะได้ไม่พลาดในตอนที่เราทำการออกอากาศแบบพรีเมียกัน
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงครับ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกัน

เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้ว
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ